คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันซะหน่อยนะฮะ
ไปเติมน้ำมันแต่ขอเติมเงินใส่กระเป๋าด้วยได้ไหม
ไปเติมกันยังไงฮะคือผู้ชายคนหนึ่งพาผู้หญิงซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
แล้วก็ส่งผู้หญิงไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ

อยู่ดีเห็นในตู้แคชเชียร์ไม่มีคนอยู่
ก็เลยไปหยิบเงินในตู้แคชเชียร์เติมใส่กระเป๋าตัวเอง
อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีที่แรกคิดว่าเติมตังค์

คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดในตู้แคชเชียร์เนี่ย
เห็นชัดเจนถึงพฤติการเลยนะฮะ
โอ้โหนี่คนก่อเหตุก็ตาดีดีนะฮะ
คือพนักงานเขาก็ปิดลิ้นชักเรียบร้อยแล้ว
แล้วผมก็ปิดลิ้นชักแล้วมันจะมีกุญแจเปิดได้ยังไง
ปรากฏนี่มันมีเงินก้อนหนึ่งกับ สี่พัน บาทเนี่ย

คุณผู้ชมมันถูกแยกออกมาเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวดูนะคนที่มาเติมน้ำมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็จะแง้มประตูแล้วก็จะหยิบเงินตรงนี้แหละ
เป็นเงินที่วางอยู่บนลิ้นชัก
นี่ คือเงินในลิ้นชักไม่ได้นะ
เพราะว่าแคชเชียร์เขาปิดเรียบร้อย ปิดไปแล้ว

ของปั๊มน้ำมันปตทศรีมโหสด
ที่จังหวัดปราจีนบุรีจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลยนะครับ
จากลูกค้ามาเติมน้ำมันเปลี่ยนกลายเป็นโจรไปซะงั้นนะครับ
ผู้จัดการปั๊มน้ำมันเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมง
จากนั้นคนร้ายก็เข็นรถไปใกล้ห้องแคทเชียร์

เห็นว่าเงินวางอยู่ก็ก่อเหตุแล้วครับ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลภายในปั๊มมันมีกล้องอยู่หลายจุด
ตู้แคชเชียร์ นะครับแล้วก็ ดูเหมือน จะจดังนั้นเ ห็นพฤติการตั้งแต่ตอนเข้าปั๊มเลยนะครับ
ก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้เป็นชายที่เป็นคนขี่

โดยมีผู้หญิงเป็นคนซ้อนท้ายมานะครับ

แล้วก็ไปส่งผู้หญิงที่หน้าร้านสะดวกซื้อ

หลังจากนั้นผู้ชายก่อเหตุผู้ชายก็ไปรับผู้หญิง
แล้วก็ขี่มุ่งหน้าไปยังตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับ

ก็เลยนำ วงจรปิด ภาพนิ่ง มาแจ้งความกลับ มาแฟน เซเว่ นแล้วก็
ถามว่าตำรวจภูทรศรีมโหศพเนี่ย

แล้วก็เห็นพวกป้ายทะเบียนอะไรชัดเจนเลยนะครับ
หลังจากนั้นใช้เวลาแกะรอย๑ชั่วโมง

สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
เพราะคนร้ายกำลังจะผ่านเข้าด่านพอดี

คนร้ายรายนี้เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านายชาฟูวันบินมะนออายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
ถามว่าตัวฝ่ายหญิงที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วย

ก็ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำนะครับ
ตัวฝ่ายหญิงตั้งท้องได้แปดเดือนด้วยคุณ
แต่ฝ่ายหญิงบอกไม่รู้เรื่องเลย
ก็ฉันก็ลงไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ส่วนผัวฉันก็ไปเติมน้ำมัน
ไม่รู้เรื่องเลยว่าผัวไปหยิบเงินเขามา
ผัวไม่ได้วางแผนด้วยไม่ได้กระซิบบอกก่อนอย่างนี้เหรอ

กอดผัวกอดผู้ต้องหาไว้ตลอดเวลา

เหตุผลที่ต้องขโมยเงินเพราะอะไร

ไหม เออ เราเราเอาไป รับครับ

ถ้าไปตรวจท้องแบบ
เพราะว่าเมื่อเมื่อวานเมียผมปวดท้อง
หาเงินให้แฟนทำคลอดนะครับ ผม
จะให้ผมทำไงอะผมจำเป็น

พาเมียไปตรวจท้องเพราะเมียตั้งคันแปดเดือน

แล้วดูสิเนี่ยเมียก็กอดร้องไห้ใหญ่เลยนะฮะเพราะเมียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดของผัวนะฮะ
จากการตรวจค้นตัวผู้ต้องหาก็พบเงินสดที่ขโมยมา
เหลืออยู่เพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
เพราะเอาเงินบางส่วนไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ซื้อลำโพงและอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์
เอาเหรอไหนว่าจะพาเมียไปตรวจท้อง
เบื้องต้นเขาสาภาพว่าสาเหตุที่ขโมยเงิน
เพราะต้องการเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการคลอดลูกของภรรยา
โดยภรรยาไม่รู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ก็ตำรวจตั้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยผ่านสิ่งกีดกั้น

โดยใช้ยานพานะก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีต่อไป
เมียก็ช้ำใจเหมือนกันนะครับ